ขณะเดียวกันนะคะก็วันนี้ก็จะมีชุดจิตอาสา
ตำรวจแล้วก็ทหารลงพื้นที่ที่ตลาดบ้านมูโนะนะคะ
เอ่อ ก็ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ขนย้ายซากประหลักหักพังฟื้นฟูสภาพเก็บกวาดบ้าน
คือดูจากที่เราเห็นตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่ากว่าจะเสร็จแต่ละหลังเนี่ย
มันใช้เวลานานมากเลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่เหลือเลยอะ
คุณก๊อฟคือเหลือแต่ซากแค่นั้นเอง อันนี้คือคนที่เขาลงพื้นที่ไปเก็บกวาดเนี่ยนะ ฮะ
มันเหลือมันเหลือแค่ซากเท่านั้นเองใช่นะคะ อยู่ต่อไม่ได้แล้วนะ
บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยหกร้อยแปดสิบเอ็ดหลังคาเรือน
เสียหายแบบเกือบทั้งหลังนะคะทรัพย์สินไปหมดเลย
หลังจากนี้เนี่ยหน่วยทหารชุดซ่อมสร้างบ้านก็จะเข้าไปซ่อมบ้านรอบนอกนะ
ที่เสียหายอีกประมาณสามสิบหลังนะคะส่วนการรับบริจาคขอเน้นเป็นเงินนะคะ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาส
ขึ้นเลขบัญชีให้เฉพาะเลขบัญชีนี้นะคะเฉพาะเลขบัญชีนี้ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาส เก้า ศูนย์ ห้า สาม หก หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์
ชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยหมู่โนะนะคะ
ยอดบัญชีตอนนี้อยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทค่ะ
นะคะอันนี้คือหนึ่งสิงหาคมตอนประมาณสี่ทุ่มสี่สิบ
ถ้าเป็นเสื้อผ้าขอเป็นเสื้อผ้าใหม่นะคะเพราะว่าไม่สะดวกในการซักล้าง
ทำความสะอาดก่อนใส่แล้วถ้าเป็นอาหารนะคะ
ก็ขอเป็นอาหารที่มีเครื่องหมายฮาลาลเพราะว่าผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลามค่ะ